เฉพาะคุณผู้ชมที่รับชมไทยรัฐทีวีในทุกช่วงข่าว
คุณพุ่มพวงไปที่มีการจัดงานครบรอบการจากไปของคุณพุ่มพวง
ครบรอบ ยี่สิบแปด ปี แต่มันมีช่วงหนึ่งที่ลูกชายของคุณพุ่มพวง
คุณเพชรเข้าไปล้วงเป็นเลขที่เขาเขียนแล้วก็พันไว้ในโหลนะ
คุณพ่อเขาจับคุณลูกเขาไปล้วงโอ้โหอะไรมันจะแม่นขนาดนั้น
จริงสามตัวตรงตรงท้ายรางวัลที่หนึ่งเก้าหกเจ็ดไม่ต้องกลับอะไรเลย
พึ่งแม่พึ่งมาให้โชคลูกหลานอะไรอย่างนี้เหรอ

ซื้อหรือเปล่าถูกหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
คือสลากที่เขียนในหายที่คุณผู้ชมเห็นนะทางทางวัดมีคนเตรียมไว้

ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันใบมันมีตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเก้า
ที่เราสงสัยกันเมื่อวานนี้ว่าเจาะ

เจาะจงตัวเลขนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเลขทะเบียนพอดี
เขาอาจจะเอาตัวเลขสุ่มที่เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับในวันนั้นน่ะ
มาใส่หรือเปล่า จริงแล้วมันมีศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งไปถึงเก้าเก้าเก้าเลย
แต่คุณเพชรจับได้เก้าหกเจ็ดคุณผู้ชม

ก็คุณไกรสอนเนี่ยเปิดใจผ่านวีดีโอคอลกับทีมข่าวเรา
ดีใจดีใจกับแฟนเพลงของคุณพึ่งนะ
นะเชื่อว่าคุณพึ่งเนี่ยตั้งใจจะมาให้โชคแฟนแฟนแหละ
ให้ผ่านวิกฤตโควิดสิบเก้าไปได้

พวงดวงจันทร์มาช่วยให้แฟนๆได้โชคดีกัน ในช่วงโควิดที่หาเงินกันลำบากเนาะ เลยถ้าใครเชื่อมากก็ได้มากเชื่อน้อยก็ได้น้อย แต่พ่อเนี่ยรับมาร้อยกว่าสายแล้วสายจะไหม้แล้วเนี่ย เออ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ต้องมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะเนี่ย
นี่ก็นี่แหละฮะอย่างที่คุณไกรสอนบอกมันต้องมีคนถูก

เพราะเลขมันก็ตรงกันเลยเก้าหกเจ็ด

เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับ ราชินีเพลงลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์